เลขผู้ติดเชื้อในเรือนจำเนี่ยก็น่าวิตกเหมือนกันคุณผู้ชม
คลัสเตอร์อื่นอย่างคลัสเตอร์ของแคมป์คนงาน

มันก็ทำให้การติดเชื้อมันแพร่กระจายไปด้วย
เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมวันนี้อยากให้ฟังค่ะ
อาจารย์สุภาพวิเคราะห์ให้เราได้ติดตามกันในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ
สวัสดีฮะคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับท่านผู้ชมครับ
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่เป็นสัปดาห์ที่เริ่มต้นด้วยตัวเลขที่น่าตกใจมาก

ก็จะทะลุหลักแสนแล้วครับ
ทีนี้อยากที่อยากจะให้ความสำคัญก็คือกลุ่มก้อนคลัสเตอร์ใหญ่
เช่นกลุ่มก้อนแคมป์คนงานที่หลักสี่
เป็นคนงานที่ที่อยู่ในแคมป์ก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู

ตรงนี้ตัวเลขบอกว่าแคมป์คนงานหลักสี่ตรวจเจอ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ป่วย
แปลว่าตรวจร้อยคนเจอแปดสิบหกคน
เมื่อวานเนี่ยเขาตรวจเชิงรุกกัน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คนติดเชื้อ สี่ร้อยแปดสิบสอง ครับ
แล้วก็ลามไปสู่ตลาดสด ตลาดที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นเช่นตลาดยิ่งเจริญ
ตลาดยิ่งเจริญเนี่ยเป็นตลาดใหญ่มากนะ
มีผู้ค้าและคนขายเป็นแรงงานต่างด้าวกว่า สามพัน คนอยู่ที่นั่น
แล้วที่ต้องตาลุกตาโตกว่า คลัสเตอร์คนงานหลักสี่คือคลัสเตอร์การระบาดในคุก
โดยเฉพาะคุกเจ็ดเป็ดแห่ง
แห่งของจังหวัดใหญ่
อันนี้ขอรายงานต่อเนื่องมาจากที่คุณบุ๊ครายงานเมื่อสักครู่
โควิดติดคุกติดแล้วเนี่ยเกือบหมื่นแปดเรือนจำวิกฤต
เชียงใหม่มากกว่าเพื่อนเกือบสี่พันคือ
ส่วนตัวเลขรวมเนี่ยที่สื่อรายงานเขารายงานตัวเลข
แต่ที่กรมราชธรรมระบุตัวเลข หกพันแปดร้อยห้าสิบสาม เข้าใจว่ายังรวมไม่หมด
แต่เอาเถอะตรงนั้นไม่ใช่ประเด็น
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าตัวเลขจากเรือนจำเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าไหร่
คำถามคือเอากันอยู่ไหมครับ

ระยะ
ที่กำลังบริหารจัดการกันอยู่เนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขข้อมูลว่าในเรือนจำเนี่ย มีใครบ้างที่อยู่ในนั้น
ขณะนี้มีคนถูกขังอยู่ในคุกเนี่ยรายงานล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาหกสี่เนี่ยนะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันกับแปดสิบสองคน

นักโทษเด็ดขาดคือคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ยท่านดูเลขต่อจอ สองแสนหกหมื่นสองพันสองร้อยสิบสอง ราย
แล้วยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดเนี่ย ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบหกราย
ในจำนวนนี้ใครบ้างล่ะครับ
ใน ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบหก ราย
คนที่เขารออุทธรณ์ดีกา คือสารตัดสินชั้นต้นว่าผิด
แต่เขาขอรออุทธรณ์อุทธรณ์ตัดสินว่าผิดเขาขอฎีกา สามพัน สามหมื่นกับสามร้อยแปดสิบสองคน
อยู่ระหว่างไต่สวนพิจารณาเท่าไหร่ครับ
อยู่ระหว่างสอบสวนอีกเท่าไหร่ครับ
ตามกฎหมาย เขาไม่นับว่าเป็นผู้กระทำผิดนะครับ เขาถือว่าเป็นผู้ต้องหาอยู่
ซึ่งหลักการก็คือผู้ต้องหาเมื่อไม่ได้รับการตัดสินว่าผิดก็ให้เขาถือว่าบริสุทธิ์
ตัวเลขข้อต่อมาที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมตามดูคนที่รอการพิจารณาโทษเนี่ย
ตามหลักการแล้วเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับการประกันตัวเพื่อมาสู้คดีอยู่ข้างนอก
แต่ว่าเขาไม่ได้รับการประกันตัวด้วยเหตุผลต่างนานาสารพัดสารพัน
เช่นหลายคนไม่มีเงินจะประกันตัวอ้าวประกันไม่ได้
ไม่มีหลักทรัพย์จะประกันตัวอ้าวประกันไม่ได้
แล้วหลายคนถึงแม้ว่าจะมีเงินมีหลักทรัพย์แต่ถูกปฏิเสธการให้ประกันตัว
ด้วยเหตุผลที่สังคมแคลงใจอยู่ นี่ก็ปัญหา
ทีนี้แล้วแยกลงไปในรายละเอียดลงไปอีก มีเยาวชนอยู่ในคุกเนี่ยยี่สิบห้าคน
เป็นผู้ถูกกักกันอีกสี่สิบเอ็ดเป็นผู้ต้องกักขังอีกสี่สิบ
ผู้ต้องกักขังคือผู้ทำผิดเล็ก
ก็เพราะว่าเราไม่มีสถานที่ที่เพียงพอจะแยกออกมาขังว่านักโทษเด็ดขาด
ขังแบบนี้ นักโทษที่รออุทธรณ์ดีกาขังแบบนี้
ผู้ต้องขังเยาวชนผู้กักกันต้องขังแบบนี้เราไม่มี
ที่อย่างนั้น นี่คือสภาพที่ยากต่อการควบคุมไงครับ ที่
ธิบดีแถลงเมื่อกี้เข้าใจ เราฟังเราก็เข้าใจแต่
ว่ามีคนแคลงใจอีกเยอะนะครับเขาแคลงใจว่าในเรือน
จำเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่ใช้อำนาจได้อย่างเด็ดขาด
ที่สุด ใช้อำนาจเต็มที่ที่สุด พูดง่ายๆก็คือสั่ง
การยังไง ผู้ได้รับคำสั่งก็ต้องปฏิบัติตามนั้น เพราะ
มันอยู่ในคุก แล้วทำไมจึงปล่อยให้มีการระเบิด ระบาด
ระเบิดกันมากขนาดนี้ เขาถึงแคลงใจในประสิทธิภาพการ
ทำงาน เขาถึงเรียกร้อง ว่าให้พิจารณาตัวเอง คนที่น่า
เห็นใจที่สุดเนี่ยคือครอบครัวญาติพี่น้องของนักโทษ
คนที่ลูกหลานผัวเมียพ่อแม่อยู่ในคุกเนี่ยวันวัน
หนึ่งเขาก็กลุ้มใจนอนหลับไม่สนิทกันอยู่แล้วแล้วพอ
เจอมาเจอข่าวนี้ขึ้นมาอีกเขาก็อยากรู้ว่าลูกหลาน
สภาพไหน อยู่ในสภาพสีเขียว ติดเชื้อเฉยๆไม่แสดง
อาการหรือสีเหลืองมีอาการหรือสีแดงมีอาการหนัก แล้วคนเหล่านั้นได้ดู
รับการดูแลยังไง อันนี้ยิ่งเพิ่มความแคลงใจเข้าไปอีก ผมถึงบอกว่า
สถานการณ์ในโรงพยาบาลเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่หนักมาก รัฐบาลต้องจัด
ส่งระบบสาธารณสุขจากข้างนอกเครื่องไม้เครื่องมือ เข้าไปช่วยเหลือ
ล่ะครับ เห็นภาพที่หมอของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ท่านก็เอ่ยปาก ขอรับ
บริจาคแล้วนะครับ รัฐบาลต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ถัดมาอีก
เรื่องหนึ่งเรื่องการฉีดวัคซีน ซึ่งแน่นอนเป็นหนทางเดียวเท่านั้น
ที่เราจะต้องเดินหน้าให้เร็วที่สุดตอนนี้ เพราะว่าพิสูจน์ชัดแล้ว
ว่าประเทศที่ได้รับวัคซีนมากเนี่ยเขารอดแล้วอังกฤษวันสองวันที่ผ่านมา
ตายวันละสี่ห้าคนจากตายวันละเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยเหลือสี่คนแล้ว
เขาออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านเขาสวมกอดเขาไปทำโน่นทำนี่กันได้แล้ว
ของเราจะต้องทำยังไงวิธีการแผนกระจายวัคซีนเนี่ยมันต้องให้ชัด
ผมขอเจาะมาในพื้นที่กรุงเทพหน่อย เมื่อวันศุกร์ ท่านผู้ว่าอัศวิน
ท่านไลฟ์สด แล้วกลายมาเป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ว่าเตรียมตัวเลย
กอทมเปิดยี่สิบห้าจุดฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลทันทีหลังจากได้
รับวัคซีนเพียงพอ หลังจากได้รับวัคซีนเพียงพอคือไม่ใช่ตอนนี้
แต่ในเฟซบุ๊คของท่านผู้ว่าเนี่ยทำให้เราสงสัย ท่านบอกว่าสถานที่ที่จะ
ไปฉีดเนี่ยมียี่สิบห้าจุด จุดหนึ่งจะฉีดให้ได้พันหนึ่งถึงสามพันคนต่อวัน
เอายี่สิบห้าจุดคูณเข้าไปก็จะได้ตัวเลขวันละ สามหมื่นแปด ถึง ห้าหมื่น คน
ไม่ใช่ตอนนี้นะรอให้มีวัคซีนก่อนแต่คำถามตามมาคือ
ใครบ้างล่ะที่เป็นกลุ่มที่จะได้รับการฉีด
เขาต้องทำยังไงถึงจะได้ฉีด
ที่ผ่านมาเนี่ยและที่ฉีดกันอยู่สามแห่งตอนนี้

คือผู้ที่มีรายชื่อลงทะเบียนไว้กับสำนักอนามัยกอทมแล้วเท่านั้น
แล้วที่ผู้อัศวินโพสต์มานี่ล่ะ
จะต้องลงทะเบียนกับสำนักอนามัยก่อนไหมครับ
หรือจะวอคอินไปเข้าคิวได้เลยแล้วจะมีการจัดระเบียบกันยังไงครับ
นี่คือคำถามที่คนกทมอยากรู้ แต่ไม่มีคำตอบเพราะท่านไม่บอกมา
ผมก็ไม่รู้จะถามใคร ก็ยกหูถามอธิบดีกรมควบคุมโรคติดต่อ
คุณหมอโอภาส การกวินพงศ์ ไลน์ถามท่าน
ถามว่าเรื่องนี้ตกลงจะเอายังไงครับ จะจัดระเบียบฉีดกันแบบไหนครับ
ช่วยให้คำชี้แจงมาหน่อยในฐานะท่านเป็นอธิบดีกรมควบคุมโรค
นี่ผมถามไป แล้วท่านตอบมา
ท่านตอบมาพระเอิญเนี่ยท่านตอบอ้าวนี่นี่
ข้อมูลจะได้สัปดาห์หน้าครับ

ข้อมูลจะได้ในสัปดาห์หน้านี้ผมถามท่านไปวันเสาร์นะ
ข้อมูลจะได้ในสัปดาห์หน้าก็คือจะได้ในสัปดาห์นี้
เรื่องนี้มีความสำคัญที่สุดครับ
ต้องมีความชัดเจนอย่าให้ประชาชนสับสน
กอทมกรมควบคุมโรคหอการค้าไทยที่เขายื่นมือมาช่วยเรื่องสถานที่เนี่ย
จะต้องตกลงเป็นทิศทางเดียวกัน ต้องบริหารความชัดเจนให้ได้
สำคัญมากตอนนี้ที่คนเวียนหัวกันเนี่ย
เพราะหลายหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้อง
แล้วพูดกันคนละเรื่อง ให้ข้อมูลไม่ตรงกัน
ก็แปลว่ามาจากคนละหน่วยงานกอทมก็ว่าอย่างหนึ่ง
กระทรวงสาธารณสุขก็ว่าอย่างหนึ่ง
ตกลงสัปดาห์นี้เราต้องคอยดู
ว่าที่จะเริ่มฉีดได้วันที่หนึ่งมิถุนา วันละ สี่หมื่นห้าหมื่นคน
รวมกันแล้วทั้งฉีดคนสูงอายุด้วย
วันละแปดหมื่นคนยายเพาะกอทมเนี่ย
ช่วยแจ้งให้ทราบด้วยว่าวิธีการที่เขาจะเข้าไปฉีดได้เนี่ย
เขาต้องทำยังไง ต้องไปลงทะเบียนที่ไหนไหม
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าในยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าจุดเนี่ย
เราไปถึงปั๊บเอาถ้าเขาเต็มอยู่แล้วแล้วเราจะทำยังไง
มันต้องมีการจัดระเบียบแล้วต้องเพิ่มความชัดเจนให้กับประชาชน
จุดอ่อนที่สุดของรัฐบาล คือ สื่อสารกับประชาชนไม่เข้าใจ
พูดกับคนไม่รู้เรื่องว่าอย่างนี้เถอะ
ฉะนั้นเรื่องนี้รอฟังครับ
ในภาวะที่คนเขาอยากฉีดวัคซีน